สำหรับช่วงสุดท้าย

ยังยังไม่เปิดนะคะเปิดวันที่ยี่สิบมิถุนายน
แต่เขาบอกว่าบรรยากาศรอบเนี่ย

นักท่องเที่ยวหวังจะไปกราบไหว้ขอพร

จุดทูบจุดเทียนไว้บริเวณรอบนอก
บางคนก็ไปกราบไปไหว้ด้านนอกสาราเก่าของพ่อปู่ศรีสุโธแทนนะคะ
สำหรับนักเสี่ยงโชคทำยังไงล่ะ
พรุ่งนี้งวดเข้ามาแล้วจะต้องได้ไปสักเลขแหละ
ขอเลขเด็ดที่สาราเก่าก็ได้มาทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ดังนี้นะคะเจ็ดสองสามบ้างหนึ่งสองบ้างสามหกบ้าง
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ต้องไปถามเขานะ

เขียนเอาไว้ให้แบบนี้แล้ว แต่ไม่มีขายแล้วเอาตัวเอาตัวที่ไม่มีขายบางคนอาจจะยังหาได้นะ อันนี้คือหมดแล้ว
หมดแล้วนะหมดแล้วนะแถวคำชโนธนะคะ
สี่หกหกสี่แปดศูนย์ศูนย์แปด เกลี้ยงแล้วหมดแล้ว อันนี้เกลี้ยงเลย
ส่วนเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่น้องชมพู่ที่หายไปแล้วกลายเป็นศพ
นะคะเขาเสี่ยงซีมซีได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดอันนี้ก็เกลี้ยงแผงเช่น
กันส่วนตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นตัวเลขที่แม่ค้าเขาติดเอาไว้แหละ
จะได้อะมันตามนี้แล้วก็เลือกซื้อไปเลยละกัน

ต่อเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปพบพระกันหน่อยค่ะ

นี่เขาทำอะไรกันคุณผู้ชมที่วัดป่าเขาแหลมหรือว่าวัดดอยจ้อนะคะ
จัดงานประเพณีบวงสวงเบิกเนธบรรจุหัวใจพญานาค
มีพระอาจารย์สักกรินสิริจันโทเจ้าอาวาสวัดเป็นประธานในพิธีสงฆ์
มีเจ้าย่ากล้าวมหานาคีจากอุดรธานีพ่อปู่พุทธฤษี
เทพนรสิงห์แห่งพัทยาใต้จากจังหวัดชนบุรีมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากต่างจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมพิธี

บรรดาพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานนะคะ
นอกจากจะได้อนิสงผลบุญจากการประกอบพิธีกรรมแล้วนะคะ
หลายต่อหลายคนก็ไม่พลาดค่ะ
หาเลขไปเสี่ยงโชคดูนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้พระอาจารย์ใบ้
ใบ้ให้ว่าภายในบ่อปลาที่เลี้ยงไว้
คุณผู้ชมเดี๋ยวตีช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอันนี้ต้องขอช่วยจริง
พระอาจารย์ใบ้ว่า ในบ่อปลาที่เลี้ยงไว้ปลาชอบกินชมพู่ ว่า
โดยพระอาจารย์โยนชมพู่สองลูกลงไป

ศูนย์ศูนย์อะ ใช่ เหรอฮะ
เลขนี้ถูกขายเกลี้ยงแผงเลยนะคะ
อกจากนี้บางคนก็บอกว่ามันทำไมตีไม่ได้เหมือนที่บางคนตี

นับจำนวนขั้นบันไดที่ทอดขึ้นไปบนยอดเขาเจดีสามร้อยสี่สิบเก้าขั้น
และความยาวของพญานาคข้างบันไดสามร้อยห้าสิบเมตร
เลขนี้ก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันค่ะ
ผมกำลังงงอยู่ว่าชมพู่สองลูกกับปลากินเป็นแปดศูนย์ศูนย์ได้ยังไง

เอาไปต่อที่สุโขทัยครับนักเสียงโชคเขาเดินทางไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบ
ไปทำไมไปหาเต่าครับ
นี่อยู่บนถนนพิชัยตัดใหม่ตะบนเมืองสวรรคโลกครับ
นายจำลองคัมภีร์พระนายจำลองคัมภีรพฤษหรือว่าคุณลุงแจ้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ไปส่องหาเลขเด็ดจากดอกน้ำมนต์ในขันน้ำมนต์พญาเต่าเรือน
เนื่องจากช่วงนี้ก็อย่างที่เราบอกไปว่าเป็นโค้งสุดท้ายพอดีนะฮะ

นักเสียงโชคก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันแหละครับ
นำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
บ้านลุงแจ้นักเสียงโชคเขามองว่าตัวเลขในดอกน้ำมนต์ในขันน้ำมนต์เนี่ยมันมีเลข

นี่เขาบอกกระซิบเรามาว่าในอ่างนี้มันมีอยู่ห้าตัว
มันมีเลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้า
บางคนก็จับคู่เป็นเลขคู่สองตัวบางคนก็เป็นเลขสามตัวบ้างก็เขียนไว้ในกระดาษนะฮะก็ให้มองกัน
ใครจะมองอย่างไรก็แล้วแต่โชคใครโชคมัน นะครับ
ถามทั้งสองท่านปลาไหลปกติที่คุณเห็นเนี่ยปลาไหลตัวสีอะไรนะ ดำ

แต่ที่วัดต่อมใต้บ้านสันหนองเหนียวอำเภออำเภอเมืองพยาว ปลาไหลที่เนี่ยมีสีเงินแล้วก็สีทอง

มันก็เลยเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ปลาไหลเขาบอกเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันต้องเป็นเงินเป็นทองเพราะสีมันลักษณะขาวสว่างนะหลวงพ่อเขาเลี้ยงไว้เนี่ยนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าก็สร้างบ่อซีเมนเลี้ยงมันไว้วัดนี่แหละเดิมมีสองตัวเคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านและชาวบ้านก็เอาปลาไหลทองมาถวายเพิ่มอีก
ตอนนี้รวมมีสองตัวปลาไหลเงินหนึ่งตัวก็รวมเป็นสามตัว หลายตัวแล้วนะ ตอนนี้เริ่มหลายตัวแล้วนะได้ให้โชคลาภกับชาวบ้านมาขอดูมาขอโชค
ซึ่งทั้งสามตัวหลวงพ่อบอกว่าเชื่องเป็นพิเศษเลยมักจะไหว้เข้ามาหามือของเจ้าอาวาสมาหาหลวงพ่อเลย
ลักษณะเอามือดีดน้ำติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้ว่ายมาหาเลยค่ะ ชาวบ้านได้เลขจากปลาไหลทั้งสามตัวเนี่ยมาตีเป็นเลขเด็ดกัน ก็วนไปวนมา
เรื่องปลาปลาแปลก ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
โอ้โหคนไปเยอะเลยเนี่ยค่ะที่บ้านหลังนี้ห้าสิบเก้าทับสิบห้า
คือเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าคุณเห็นไหมนักเกงยีนขายเพียบเลยอะ
ตัวอะไรเข้าบ้านนี้ได้อีกหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมโฟกัสไปที่กระจกนี่
กระจกนี้แหละค่ะคือวันเปิดร้านเนี่ยมีพระอาจารย์มาลงอัคระให้คุณ
เป็นยันแบบนี้นะอัคระยันเขียนบนกระจกแบบนี้
แล้วคนในพื้นที่บอกว่าหมอพรามท่านนี้
หรือว่าที่เรียกกันว่าปู่เทพพ่อตาโล่ เนี่ยมาลงให้
กับหนึ่งมิถุนาคนถูกถูกลอตเตอรี่เพราะไปส่องนี่แหละ
ถูกเพราะยันอันนี้เหรอฮะ ใช่ทีนี้คนก็แห่กันไปนะคะ
ไปส่องอีกเอ้าเผื่องวดหน้าจะได้จะโดนอีกนะคะ
ซื้อเสื้อผ้าไหมบางคนก็บอกไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าหรอก
ไปส่องดูเลขไปส่องดูเลขนะคะอยากรู้ไหม
ว่าเขาได้เลขอะไรมางวดเนี้ย สามสี่กับสามแปด อะไรฮะ
เหรอ ทำไมผมมองเห็นเป็นสามหนึ่งล่ะเนี่ย สามสี่กับสามแปดคุณ
นั่นไง มันเห็นไม่ตรงกันเนอะ ไปต่อที่สงขราครับ
ชาวบ้านเขาแห่ขอเลขเด็ดจากต้นเสม็ดขาวคล้ายคน
ที่วัดโคกเปรี้ยวข้างป่าช้าหมู่ห้าตะบนเกาะยออำเภอเมืองสงครา
ต้นเสม็ดขาวเนี่ยมันสูงเมตรครึ่งนะคุณผู้ชมดูสิมันเหมือนคนไหม
คุณผู้ชมช่วยมองกันหน่อยบางคนก็มองว่าเอ๊ลำต้นมันคล้ายคนแก่เหมือนกัน
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันคือคนท้องมันป่องอะไรแบบนี้นะฮะ
นะแต่ว่าเหนือสิ่งอันใดก็ไปกราบไหว้แหละครับจุดทูบจุดเทียนขอโชคขอลาบ
เขาก็บอกว่าเลขที่มันปรากฏบนลำต้นอันนี้ชาวบ้านบอกผมมานะคุณผู้ชม
นะเขาบอกว่าเออเนี่ยป้าเห็นเป็นเลขสองสามนะลูกนะฮะ
บางคนก็เห็นเป็นเลขแปดสองนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเอามาฝากกันนะฮะ
เราย้ำแบบนี้แหละคุณผู้ชมคือเราบอกไปชาวบ้านบอกมาบางทีมันก็แบบ
แล้วแต่คนจะชอบอันนี้ตัวเลขที่เขาเขียนให้ข้างบนสี่ตัวข้างล่างสี่ตัวแบบนี้
คุณผู้ชมก็ลองดูเอาละกันนะครับ ปิดท้ายที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ย
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองชาวบ้านก็เดินทางไปขอโชคขอลาภไปส่องขันน้ำมนต์
หาตัวเลขจากน้ำตาเทียนในขันนมลกันนะคะรวมถึงการไปดูการเข้าทรงเจ้าแม่ไซเงิน
ตะเคียนที่อันเชิญมาจากบ่อทรายร้างในอำเภอโพทองค่ะต้นตะเคียนเขาใหญ่นะ
ขนาดประมาณสามคนโอบค่ะความยาวสิบเมตร
มาประทับร่างทรงชายหนุ่ม
ซึ่งร่ายรำพร้อมต้องดูมือด้วย

แล้วก็เขามีการเขียนลงในสมุดด้วยนะ
คนไปส่องดูก็เอ๊ะมีอะไรมั่งอะ
ที่เขาเห็นไปก็มีสามหนึ่งหกมีสองสี่สามอะไรก็ว่ากันไป

ถ้าใครมองไม่เห็นเขาก็เขียน
เขียนให้เลยเขียนให้ด้วย

นักเสียงโชคเขาก็บอกว่าค่อนข้างมั่นใจนะที่จุดนี้นะคะ